เรื่องนี้เป็นเรื่องของหนุ่มรายเดอร์เขาบอกเจอประสบการณ์หลอนซะแล้ว
คือมีคนสั่งอาหารไปนะคะก็รับออเดอร์
ปรากฏไปส่งที่จุดหมายที่มันระบุไว้เนี่ยเป็นบ้านร้าง
คือครอบครัวทั้งครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตยกหลังเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านบอกว่าไม่เคย
ไม่เคยมีเหตุการณ์ลี้ลับเกิดขึ้นนะคาดว่าพนักงานส่งอาหารอาจจะถูกแกล้ง
เนี่ยนะคะโพสต์เล่าประสบการณ์หลอนบอกว่าเมื่อคืนค่ะเมื่อคืนกด
รับออเดอร์สุดท้ายเลยก่อนเลิกงานช่วงสี่ทุ่มครึ่ง ลูกค้าเนี่ยสั่งยำหลายเมนูเลย
ราคาสามร้อยบาทให้ไปส่งที่หมู่บ้านหรูถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงปฐุม กดยืนยันรับออเดอร์เรียบร้อย
ปรากฏว่ามีบุคคลปริศนาส่งข้อความมาหาค่ะแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ
ก็เข้าใจว่าลูกค้าคอนเฟิร์มแล้วก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปรับอาหาร
แล้วก็รีบตรงไปยังบ้านลูกค้าทันที ปรากฏพอไปถึงหน้าหมู่บ้าน
แจ้งบ้านเลขที่รอปภไปรอปภหันไปมองหน้ากันเลิกลักเลยค่ะ
บอกว่าบ้านเลขที่ผิดไหมเพราะบ้านนี้มันเป็นบ้านร้าง
เจ้าของบ้านคิดสั้นฆ่าตัวตายยกบ้านไปเพราะว่าติดหนี้ธนาคารนะคะ
จะมีคนสั่งอาหารได้ยังไงมันเป็นบ้านร้าง เออนั่นสิ
ก็เลยลองโทรหาลูกค้าสามครั้งตามเบอร์ที่มาตามโน้ตนั่นน่ะ
แต่ถูกตัดสายทิ้งก็เลยไม่รู้จะเอายังไงต่อนะคะ
รอปภบอกว่าคนสั่งอาหารอาจจะเป็นข้างบ้านก็ได้เพราะว่ามีคนนั่งดื่มเหล้าอยู่
รอปภก็เลยพาหนุ่มรายเดอร์ไปดูหน้าบ้านแต่ปรากฏว่าไม่มีใครกินเหล้าแล้วค่ะ
ก็เลยไปดูหน้าบ้านเลขที่ตามที่กดสั่งอาหารก็น่ะอย่างที่บอกขนลุกอะค่ะ
สภาพบ้านคือมันร้างมันเสื่อมโทรมแล้วมีแต่ต้นไม้รกร้างฟ้ามืด
ลมก็แรงคล้ายๆกับพายุเข้ามาปะทะร่าง หลอนกันทั้งรปภทั้งหนุ่มไรเดอร์เลยทีเดียวนะ
คะ พี่รอปภเขาก็พาผมเข้าไปปรากฏว่าคือหน้าบ้านเนี่ยมันลกล้างมากเลยครับ
คือแบบมันด้วยสถานการณ์บรรยากาศมันมืดมากอะพี่แล้วผมก็รีบเก็บรูปถ่ายรูป
ทั้งผมทั้งพี่รอปภก็ชูแขนให้ดูกันแบบ
ขนลุกกันหมดอะผมก็ตกใจว่าเอ๊ะ
ถ้าจะแกล้งกันมันจะแกล้งกันแรงไปหรือเปล่า
ท้ายที่สุดทำไงก็ตัดสินใจกดยกเลิกออเดอร์ไป

พูดมาแบบน้ำเสียงแข็งกึ่งตะโกน

ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงปลายสายเป็นคนหรือเป็นอะไรกันแน่
นะคะ ฟังเสียงทางเจ้าหน้าที่รอปภบ้างดีกว่า
อาจจะเป็นคนแกล้งแกล้งกันเหรอพี่ มันน่าจะเป็นคนแกล้งมันไม่น่าจะเป็น แล้วบ้านหลังนี้มีเป็นเป็นบ้านร้าง
มานานยังครับ ไม่ตั้งแต่ปีน้ำท่วมนะตอนนี้มีเจ้าของเขาอยู่นะ อ๋อตั้งแต่ แต่เจ้าของเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วมีนานๆเขาจะมาดูบ้านทีนึง อ๋อก็คือเป็นบ้าน บ้านหลังเนี้ย
มีเจ้าของ อือฮึ อยู่ มันคงกลางเขาก็มาเสียอยู่รอบปีเขามาเสียแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน อ๋อ

เนี่ยค่ะ คือนายธวัชสาริโลอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.
ก็บอกว่าบ้านหลังนี้มีนะมีเจ้าของครอบครองอยู่แต่ไม่ได้เข้ามาอยู่
ก็ยังจ่ายค่าส่วนกลางกับทางนิติบุคคลทุกเดือน
ตัวเองเนี่ยทำงานที่นี่มาเกือบสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์ลี้ลับอะไร
ช่วงกลางคืนจะเงียบเพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยว
ไม่มีคนพลุกพล่านแต่ส่วนตัวก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องการแกล้งกันมากกว่าค่ะ อืม
ก็ขอให้เป็นเรื่องการแกล้งกันนะคะ
ก็สงสารรายเดอร์นะ ใช่ใช่